เราต่อกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อวันนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สามสิบ แล้วก็ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

แน่นอนช่วงเที่ยงแบบนี้นะฮะประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีเรามาดูถึงเรื่องของตัวเลขและความเชื่อกันหน่อยให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาละกันนะฮะและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยค่ะ
ที่แรกผมพาไปดูที่ประจวบคีรีขันธ์กันก่อนไปดูต้นกล้วยที่เขาว่าแปลกกันหน่อยคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยนะมันอยู่ที่สวนหลังบ้านของนายธวัชชัยคอนเดชอืมเป็นชาวตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อย
เนี่ยเหรอเออใช่ไหมคะ
แต่ละลูกมีความยาวสามสิบเซน

หน่อขนาดเล็กคล้ายกับดอกบัวตูมครับ

คนต้นจำนวนยี่สิบเอ็ดหน่อ

เอาแป้งไปรูปถูไถ

คืออะไรที่มันผิดแปลกไปจากต้นกล้วยธรรมดา
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเออมันอาจจะให้โชคหรือเปล่า
อะไรแบบนี้มีนางไม้นางตานีอยู่หรือเปล่าก็ว่ากันไปนะฮะเจ้าของเขาบอกว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะเขานอนฝัน ฝันเห็นงูตัวใหญ่สีดำพันรอบต้นกล้วยต้นนี้ ชูคอแผ่แม่เบี้ยเหนือย
ครับเออแล้วก็บอกเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านทราบต่อกันไปก็มาดูครับ
บางรายก็เอาแป้งไปรูปได้เลขกัดไป

เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นกล้วยต้นนี้จะให้โชคหรือเปล่า

มาต่อกันที่จังหวัดนครราชศรีมากันเลย

วัดโพถนนสุระนาลีกันหน่อย
คือนายนพชัยสำเนียงใหม่เนี่ย

หลังจากทำบุญเสร็จก็เดินเล่นครับ

ต้นกล้วยครับ อันนี้ฉันนึกว่าดอกบัว
คือมันคือต้นกล้วยที่มันแปลกมาก

มันแตกต่างจากต้นกล้วยอื่นมากเลยเพราะว่า
ปลีของมันเนี่ยจะออกตรงกลางลำต้น

เห็นไหมเหมือนบัวเลยครับเป็นกลีบหุ้มบาน

กีบมันก็เนี่ยช่อมันชูชี้ฟ้าแบบนี้ฮะ
ลักษณะเหมือนดอกบัวตูมกำลังบานบาน

ที่พอมาเห็นปุ๊บมันก็จะให้โชคลาภเรา

อะไรจะแปลกขนาดนี้มาก่อนเราก็ไม่เคยเห็น

นะแล้วก็นับเลยมันมีกี่ปีมันมีกี่ลูก
นับได้สิบเก้าปีครับ
ก็เลยอะสิบเก้าใช่ไหม

ขอย้ำทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณผู้ชมเล่นการพนันนะฮะ
กลีบมัน ถูกไหม เออเขานับกลีบที่มัน บานออกว่า เออมีกี่กลี เอากลีบ ใช่ไหม กลีบเออกลีบ ใช่ใช่
ได้สิบเก้ากลีบ นะครับ